ผู้อำนวยการโรงเรียนทำแบบนี้
ต่อหน้านักเรียนทั้งโรงเรียน

เหมือนกับโชว์ปืนออกมาปืนพกอยู่

เขาเครียดเครียดหลายอย่างเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้

ไปร้องเรียนว่าไปมีความสัมพันธ์
เชิงชู้สาวกับผอโรงเรียนคนนี้

ไม่รู้ว่าหน้าเสาทงโชว์ปืนเฉยเลยอะ

ต้องขอโทษกับทุกคนอีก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

โอ้โหเนี่ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมน่าตกใจมากนะ
โมงเช้านะ คือตอนที่

ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโรงเรียนนี้
อยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะเป็นโรงเรียนมัธ

เสาธงอะค่ะเรื่องของการบริหารงาน

เรื่องปัญหาส่วนตัวเหมือนกับขอโทษแล้วไม่รู้

กระดมเสื้อแล้วก็โชว์ปืนเลยนะคะนี่
ค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปโรงเรียนนี้
นะคะหลังจากเกิดเหตุนะคะ ประตูหน้าปิดแล้วไม่

รถตู้ออกไปจากโรงเรียนไป
สถานีตำรวจ ก็เอาปืนที่

แต่ปัญหาคือแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะยังไงเนี่ยเด็กเด็กนักเรียนเนี่ย
เขาตกใจกันหมดเนี่ย ก็ตอนเกิด

ให้ผู้ปกครองมารับเด็กกลับบ้านหมด ใช่ค่ะ

นะคะครับเด็กเด็กนักเรียนบอกว่าเอา

ใจน้ำตาไหลเลยอะค่ะไปฟังเสียงน้อง

ดูนะครับ ก็พูดแบบระยำ
จะมาลาอะไรแบบนี้หนูก็ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้กับเขาเหมือนกันค่ะ
พูดมาลาอะไรแบบนี้ ใช่ ตอนแรก มาลานักเรียน แล้วก็
หนูก็คิดว่าเขาว่าจะแบบถูกกดอะไร
แบบนี้ก็เลยไม่ได้อะไรค่ะแต่ก็ไม่

อโทษสำหรับแบบบางครั้งก็ไม่ได้

แบบนี้ แต่มันมีอีกประเด็นนึงเพิ่ม

แจ้งความ บอกว่าน้องนักเรียน

สัมพันธ์กับผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้
แล้วลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบ
ร้อยแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบสวนข้อเท็จ
จริงรอผลตรวจของเด็กนักเรียน
จากโรงพยาบาลและรอการสอบสวนเด็กนักเรียน

สอบสวนตามขั้นตอนก็เลยไม่แน่

เรื่องนี้หรือเปล่าก็เลยพูด
เหมือนแบบสั่งลาทิ้งท้าย

ภาพนี้ พอโรงเรียนบอกว่า

ใช่ค่ะ
ก็ถูกย้ายไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับ คือเรื่องราวที่มี
แม่ของเด็กมสามไปแจ้งความเนี่ย
คือมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น
ระหว่างลูกสาวกับผอโรงเรียนนะครับ

เห็นภาพการพูดคุยวีดีโอคอลอะไร
ระหว่างลูกสาวกับผอด้วยเนี่ยนะครับวันนี้ผู้
สื่อของเราไปที่บ้านพักของน้องนะฮะน้อง

สาวลูกสาวบอกว่ามีความสัมพันธ์

แม่เด็กบอกนะฮะ ซึ่งมีความสัมพันธ์เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่
ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ลูกบอก
ว่าชอบพอกับผอแล้วผอก็ให้
เงินใช้ด้วยเมื่อวานนี้
แม่บอกได้ไปคุยกับผอเพื่อถามความ
จริงนะฮะเพราะว่าแม่บอกว่ายังไงลูกก็ยุ่ง

ชนนะฮะ แต่ผอปฏิเสธนะครับบอกไม่

มันสวนทางกับที่ผอบอกนะฮะ

ชอบให้ลาออกจากการเป็นผอและออก
จากพื้นที่ไปไม่ได้เรียกร้องเงิน

เลยแต่พอก็ไม่ยอมรับแม่ก็เลยต้องไป

บอกว่าขอเวลาอยู่กับครอบครัวก่อน

ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ คุณผู้ชมคะติด